ท่านผู้ชมครับ อยากกินหมูกระทะเหลือเกิน เดี๋ยวนี้คนอยากกินตามน้องลิซ่ากันเยอะเลยค่ะ
อยากกิน แถวบ้านพี่อุ๋ยด้วยหรือเปล่า
แถวโชคชัยสี่เลย ซอยต่อรวมโชค
เมื่อวานนี้นี่โอ้โหผมนี่ตื่นมาเห็นทวิตเตอร์
ไม่งั้นจะไป นี่ฮะนี่ร้านดังมากนะฮะ นี่ครับน้องลิซ่าฮะที่เราทราบข่าวว่ามาเมืองไทย

เดี๋ยวมีอีกมุมหนึ่งลองดูนะดูคลิปหน่อยนะฮะ

คือเพิ่งทราบกันว่าเอ้าน้องลิซ่านะครับทุกผู้ชมครับ
ร้านหมูกระทะแถวโชคชัยสี่ฮะ
โอ้โห วันนี้นะครับทีมข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านหมูกระทะร้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พลานชัยบาร์บีคิวโชคชัยสี่

ปกติเนี่ยเขาคนแน่นอยู่แล้ว
วันนี้ยิ่งแน่นกว่าเดิมอีก โอ้โหนี่ฮะ โอ้โห
แล้วหน้าร้านจะมีร้านขนมเบื้องด้วย ค่ะ

คือเราได้คุยกับเจ้าของร้านคือคุณจูนนะครับ

มีเพื่อนของคุณลิซ่า

บอกประมาณสิบห้าคน

จะมีเพื่อนเป็นศิลปินมาทานหมูกระทะ

บอกว่าจะมายี่สิบสองมีนาคม

มาถึงก่อนประมาณทุ่มหนึ่งจากนั้นลิซ่าก็มาถึงกับเพื่อน
แล้วพ่อกับแม่ก็ตามมาทานอยู่บนชั้นสามซึ่งเป็นโซนห้องแอร์
คุณจูนบอกว่าพอเห็นปุ๊บจำได้ทันทีว่าคือน้องลิซ่า
ถึงกับตกใจ นี่คือโซนนี้นะฮะคุณจูนบอกพอเห็นรู้เลยว่านี่คือลิซ่า
ตกใจลูกค้าในร้านเนี่ยคือยังไม่ค่อยมีใครสังเกตเห็นหรอก
จะมีทั้งด้านหน้าข้างล่างอะไรพวกนี้นะครับบางคนก็จำได้ก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายบ้าง
บางคนก็จำไม่ได้เพิ่งมารู้ตอนเดินออกจากร้านแบบนี้ก็มี
คุณจูนบอกว่าโอ้โหมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนในชีวิต
ว่าจะมีศิลปินระดับโลกเนี่ย ใช่เพราะน้องลิซ่าคือศิลปินระดับโลกจริงจริงอะ
ถูกต้องเนี่ยแล้วน้องก็มาแบบไม่ได้ว่ามีอะไรมากมายคือให้เพื่อนโทรมาจองปกติธรรมดา
ไม่ได้ต้องมีบอดี้การ์ดไม่ได้อะไรแต่งตัวสบายไป
มากับเพื่อนมากับคุณพ่อคุณแม่ ก็โทรมาจองเหมือนกับลูกค้าทั่วไป ค่ะ
ไม่ได้บอกเลยว่านี่จะเป็นลิซ่ามาไม่ใช่เลยนะฮะนี่โทรมาเหมือนกับคนทั่วไปเลยนะฮะ
คุณจูนบอกต้องฝากขอบคุณจริงนะครับเพราะว่า กลายเป็นว่าตอนนี้โอ้โหคนโทรกันมาแบบเยอะแยะไปหมดเลย
อยู่ก็คือเหมือนมีมีแบบว่าเซลปน้องมาทานที่ร้านแล้วพออีกวันหนึ่งก็คือ
คือแบบว่าร้านคนเยอะรู้สึกขอบคุณน้องลิซ่ามากค่ะที่แบบว่า มามาทานให้เกียรติมาทานที่ร้านพี่ค่ะ นี่ฮะ
วันนี้นี่มีผู้ที่เขาเป็นแฟนคลับคุณลิซ่าหรือว่าคนที่อยากตามรอยคุณลิซ่าเนี่ยโทรศัพท์มาจองโต๊ะกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับคุณจูนบอกนะครับ
พลานชัยบาร์บีคิวที่โชคชัยสี่นะฮะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเปิดบริการทุกวันนะอันนี้ก็ฝากบอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามถึงสามทุ่มครึ่ง
ค่ะ อ่าเสาร์อาทิตย์เที่ยงถึงสามทุ่มครึ่ง คุณเขมสอนไปทันใช่ไหม ค่ะ พี่อุ๋ยเคยไปกินยังแถวบ้านอะ คือผมเนี่ยขับรถผ่านเป็นประจำ
น้องลิซ่าไปไหน นี่คือที่ร้านนะฮะอืม
คือตอนนี้คนในโลกทวิตเตอร์เขาก็เอารูปของน้องลิซ่าไปตัดต่อ
ไปตามสถานที่ต่างให้น้องลิซ่าไปหลายที่เหลือเกิน
อยากให้ไปหลายที่ ถูกต้อง อ่ามีไหมเดี๋ยวลองไล่ไล่ภาพไปนี่
ตรงนี้จะไปจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เนียนมาก อ่ามีอีกไหม
อ่านี่ฮะหลากหลายสถานที่นะครับ อ๋อเขาตัดต่อเหรอ นี่เป็นชุดที่
เห็นภาพในเสื้อนี้อยู่นะ แล้ว ทำไมตัดต่อเนียนมากเลยเนาะเดี๋ยวนี้
เห็นไหม โอ้โห อยากทานหมูกระทะขึ้นมาเลย
ค่ะก็แวะเลยค่ะ ทันไหมคะ ทัน
พรุ่งนี้ไงมีฟุตบอลแวะได้ระหว่างทาง